นี้นะคะยังอยู่ในช่วงของการที่หลายคนไปทำบุญค่ะ

ตอนนี้ก็เดินทางไปทำบุญกันหลายคน

เริ่มกันที่ตัวแม่เรื่องงานบุญค่ะ

ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะค่ะคุณแม่สุธิรักษ์นะคะพร้อมเพื่อนสีอย่างพี่นางสิริพรแล้วก็อาจารย์เป็นหนึ่งค่ะเดินสายทำบุญพล้อยเท้าด้วยค่ะถ่ายรูปเช็คอินหน้าวัดนิดหนึ่งตั้งสีสันกันไปนะคะตอนนี้ค่ะเดินสายทำบุญอยู่ภาคเหนือเสริมมงคลรับตีกระต่ายทองค่ะแหมได้หมอดูชื่อดังนะคะอาจารย์เป็นหนึ่งไป
ทั้งเรื่องงานโดยเฉพาะเรื่องลูกนะได้หมดเลยคุณผู้ชมก่อนจะไปร่องเรือสการาเจดีกลางน้ำที่กวานพระเยานะคะเสริมความปังเสริมสิริมงคลในชีวิตตามภาพให้เห็นเลยค่ะนี่ยังนะคะยังไม่จบค่ะเพราะตอนนี้คุณแม่สายบุญของเรานะคะกำลังเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายเหนาแบบนี้นะคะก็ไปทำบุญกันได้เรียกว่าอิ่มบุญกันท

กับครอบครัวค่ะหนุ่มนุ๊กเนี่ยเขาไปไหว้พระทำบุญที่ขอนแก่นเอาเลิกเอาชัย
แถมมีการเสี่ยงเซียมซีด้วยนะแหม่น่าเสียดายคุณผู้ชม
ไม่เห็นเลขเซียมซีที่หนุ่มนุ๊กเขาได้อะคนถามเยอะมากเลยอะ
เลขอะไรเล่ามาเดี๋ยวนี้ได้เลขอะไรครับขอหน่อย
ยังบอมยังไม่ยอมบอก ใช่ไปดูทางด้านสาวหล่อป้ายปลายกันบ้างดีกว่า
นี่มีก็พาไปทั้งครอบครัวเลยค่ะนำเงินที่เหล่าแฟนคลับมอบให้จากมาลัยน้ำใจ
นำไปร่วมสร้างพระพุทธเมตตาโลกนาฏที่วัดมกุฎวิมุตติคีรี
จังหวัดขอร์นแก่นอืมจำนวนทางสิ้นสามแสนสามหมื่นสี่พันสอง
วานเสริมบารมีเข้าไปอีกนะคะรับรองว่าปีนี้ดังแน่ๆนะจ๊ะ ใช่มง อันนี้ระฆังภาคเหนือเหรอคะ มึงถ้าบ้าน เมงเมงบ้านเรา เออเขาบอกว่าตีระฆังจะทำให้ชีวิตเนี่ยโด่งดังกังวานไง นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวเลขบอกคราวหน้าอยากให้นุกปายทำ
เลขใส่ในขวดน้ำปลาร้าเขาวันก่อน ดิฉันไปห้างดิฉันเจอน้ำปลาร้านุก ปาย มี น้ำปลาร้า อ้อ นุ๊ก ปาย ใช่ เขา มีทุก ผลิตภัณฑ์เลย อะ อืม โอ้สุดปังนะไม่ธรรมดา คุณจะไปซื้อน้ำปลาร้าเขาหรือจะไปซื้อตัวเลขของเขาเนี่ย อ่า อะจากคู่เฟื่อนนุกปายมากันที่คู่สามีภรรยากันบ้างดีกว่านะคะลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวันและ อุดหนุนน้ำป ลาร้าแล้วก็ดูตัวเลขมาด้วย เออ
โอ้โหผู้ชมหัวแต่ว่างานนี้สงสัยว่ากลัวจะดังไม่พอ
ว่าวัดแจ้งนี่แหละอย่างที่ทราบกันดีนะหลายคนเขาเชื่อว่าถ้าอยาก
งานนี้ก็คงอยากจะมีชีวิตที่รุ่งโรดราบรื่นในปีกระต่ายอะเนาะ
ก็เลยชวนกันมาไหว้พระที่วัดอรุณราชวราราม
ใบเตยเนี่ยได้เขียนแคปชั่นเอาไว้นะคะว่าคุณสาพาไปมูค่ะ

เอาสิต่างคนต่างพากันไปมูงานนี้รับรองว่าปีกระต่ายปั้ง
ปังนอกจากนี้นะใบเตยยังได้ไปไหว้พระขอพรกับพญายักษ์วัดแจ้งด้วยนะคะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนนิยมมาทำแล้วก็สาวใบเตยก็ไม่พลาด
นั่นก็คือลอดใต้พระแท่นบันทมสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์ค่ะ
ออกมาแบบนี้เลยนะคะเพราะว่ามันต่ำมากเนาะ
หลายคนนะเคยเห็นคลิปนะที่เขาแบบลอดตรงนี้นะเขาเชื่อว่าใครที่รอดแล้วเนี่ย
ถือว่าได้เป็นการล้างอาถรรพ์ต่างให้หมดสิ้นไปจากชีวิต
คือเหมือนกับว่าทิ้งสิ่งดีเอาไว้เลยประมาณอย่างนี้
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขออนุโมทนากับทุกคนนะคะที่ไปทำบุญกันด้วย
เชื่อว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาหลายคนได้ไปทำบุญเสริมสิริมงคลต้อนรับปีกระต่ายกันหลายบ้านแล้วแหละเนาะ
มันต่อเนื่องถึงใกล้ปีชงด้วยตรุษจีนด้วยนะคะ ใช่ค่ะ